การต่อไปเนี่ยสงสารคนเจ็บที่สุดเลยพี่ปุ้ยพี่เบิร์ต
คนเจ็บรออะไรต้องรอกู้ภัยใช่ไหม

กู้ภัยวิ่งทับเส้นทางครับแย่งกันไปรับคนเจ็บ
เคลียร์กันในปั๊มเคลียร์ไม่ลงตัว
แสดงความผมนะผมจะบอกว่า ไอ้เส้นสุขาภิบาลหนึ่งอะทั้งเส้นอะ พวกผมอะวิ่งกันมาตั้ง ไม่ใช่หลายรายแล้วเออไอ้ไอ้ ถามว่าคนเจ็บ แล้ว นะดีๆผมให้เมื่อกี้ ก็เข้าใจ ถ้าน้ามาถึงนะไอ้น้า น้ำใจ

กู้ภัยแต่ก่อภัยซะเองครับ
คือเชื่อว่าคนในกู้ภัยเดียวกันนี่แหละ
ตั้งกล้องแอบถ่ายไว้คือมุมถ่ายมันเหมือนเป็นการแอบถ่ายนะคุณผู้ชม
จะเห็นกลุ่มกู้ภัยซึ่งเป็นหน่วยงานเดียวกัน

คือจุดแรกจุดสอนอเพชรเกษมครับ
คู่กรณีเป็นจุดภาษีเจริญ

หลักเลยก็คือเถียงกันเรื่องการรับผู้ป่วยนี่แหละ
เพราะว่าอีกทีมดันมารับผู้ป่วยนอกเขตครับ

ลงไม้ลงมือกันนะสิชกต่อยกัน

หลังจากนั้นภาพมันก็ตัดไปคุณผู้ชม
ทีนี้นายสนองหรือว่าแดง
เล่าให้ทีมข่าวเราฟังว่า มูลนิธิเขามีกฎอยู่
ก็คือกฎชัดเจนเลยนะห้ามวิ่งข้ามเขต
แล้ววันเกิดเหตุนะคุณผู้ชม
อุบัติเหตุสามเคสครับพี่ปุ้ย

เขาก็เลยปล่อยให้กู้ภัยคู่กรณีเข้ามาช่วยคนเจ็บ
ปรากฏว่าไอ้ตอนช่วยไปเนี่ยดันช่วยคนเจ็บไปหมดเลย

เออก็เลยอ้าวอย่างนี้ไม่ได้อะสิ

เลยมีการมาเคลียร์กันครับนัดมาเคลียร์ใจกัน
สุดท้ายเคลียร์ไม่ลงตัวก็เกิดเหตุการณ์ดังคลิปนี้เลย
หลังเกิดเหตุครับนายสนองหรือว่าแดง
คนที่โดนต่อยจนสลบก็เอาใบรับรองแพทย์ไปแจ้งความเลยครับ
ที่สนเพชรเกษมแล้วก็ทราบว่าอาสาสมัครกู้ภัยที่ลงมือต่อยนายสนองเนี่ย
โดนไล่ออกไปแล้วโดนให้ออกจากมูลนิธิไปแล้วครับ
แม่แบบนี้ผลเสียก็ตกกับที่คนเจ็บอะนะ อืม